นี่เป็นเป็นของปลอมหรือว่าไง ไม่ใช่ชุดห้า ปลอมปลอมหมดเลย
ใบปลอม ปลอม
พันหนึ่ง ไม่ทอนเลย ใจดี เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยเลย ไว้ใจทางระวังเนี่ย ไม่ทอนเลย ใจดี แล้วเป็นไงใจดีแล้วเป็นไง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่สายแข็งของรายการถามตรงๆ
นะคะ รายการทอล์กสายหวยค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มีข่าวออกมาก็เลยชวนผู้เสียหายมานั่งคุยกันนะคะที่ว่าเสียหายนี่คือคือก็ก็เสียค่าลอตเตอรี่ไปนะคะแต่ว่าเอ่อ ก็ถือว่าไม่มากมายแต่เจ้าตัวที่ออกมาร่วมกันเนี่ยบอกว่าต้องออกมาเป็นข่าวซะหน่อยอยากจะรู้ว่าคนขายเนี่ยตั้งใจขายลอตเตอรี่ปลอมให้หรือเปล่ากับ อยากจะบอกคนอื่นว่าเนี่ยฉันซื้อนะเป็นอย่างนี้

เชิงนะคะ แต่ว่าก็เป็นเพื่อนบ้านกันช่วยกันตรวจช่วยกันสอบนะคะ วันนี้สี่ท่านที่มาบวกกับหนึ่งทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ส่วนอีกสี่ท่านเนี่ยนะคะ ก็คือคุณสิริจันทร์รัศมี คุณสนธิชูบุญ คุณซ่อนกลิ่นไทยตรงอีกหนึ่งท่านไม่ได้เสียหาย แต่ว่าช่วยตรวจสอบว่าอ๋อพวกพี่เนี่ยเสียหาย

ยังไม่ได้ดูนะดูดูแต่เลขท้ายอย่างเดียว ซื้อเลขท้าย มันข้างหน้าไม่ได้ดูเลย ซื้อเลขท้าย ตอนแรกซื้อมาสองสองชุด นะ สองชุด ชุดที่มันไม่เหมือนกันนะเก้าแปด ซื้อมาสองชุดมันก็สิบใบ ก็ ไม่ได้ดูอีกข้างหน้าว่าเลขมันข้างหน้ามันเลขอะไร แอาซื้อซื้อเลขท้าย ค่ะ อา สอง ชุด ค่ะ ค่ะ ค่ะ อา ต่ทีนี้เขาบอกเขาขายแปดสิบบาท แปดสิบ บาทนี่ก็คือผมก็มองดูแล้วว่ามันก็ ราคาที่รัฐบาลเขาบอก อา
ว่าขายไม่เกินแปดสิบ เราก็เลยอุดหนุน อ่าอ่าไม่ค่อยเจอใช่ไหมคะแปดสิบ ไม่ค่อยเจอเลยครับ อ้าวเหรอคะ เอาเห็นรณรงค์อ๋อนึกว่าเขาขายแปดสิบกันหมดไม่ใช่เนาะไม่ ค่อย เจอนะคะไม่เจอค่ะ อืม ผมผม ผมผมก็เห็นเขาขายแปด สิบก็เลยอุดหนุนเขา ก็โดนมาซื้อมาซะยี่สิบหกใบ ไม่แบ่งเพื่อนเลย อ่า ทั้งหมดของเฉพาะของคุณสนธิเนี่ยยี่สิบหกใบยี่สิบหกใบเมื่อ ก็เขาซื้อกันก่อนแล้วครับผม นี่มาที่หลัง
วันนี้ที่บอกเนี่ยนะคะมี๙๘ซื้อ๙๘เลขท้ายมา๒ชุดใช่ไหมคะใช่ครับเพราะฉะนั้นจะเท่ากับว่า๙๘ทั้งหมด๑๐ใบ๑๐ใบคือตอนนั้นมันมันเย็บเป็นชุดละ๕ใบเหรอคะชุดละ๕ใบอ่ะ๒ชุด๕ใบ๕ใบ๕ใบอ่าแล้วผมก็ไม่ได้ดูว่าข้างหน้ามันเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยทั้ง๑๐ใบอ่ะแต่มันแบ่งเป็น๒ชุดคราวนี้ก็ซื้อมาเห็นเขาบอก๘๐แล้วถามเขามีเท่าไห
ก็เลยเหมามาหมดเลย ค่ะ หมายถึงว่าเหมาเก้าแปดมาทั้งหมด มีเลขอื่นด้วยเหรอคะ แล้วที่เหลืออีกสิบกว่าใบนี่ซื้อซื้อเป็นไงคะซื้อเป็นย่อยๆหรือว่าเป็น ชุดเล็กกว่าคะ ไม่ไม่ไม่ มีเลขอื่นด้วยซื้อเป็น ย่อยๆ ก็คือ ก็คือรวบมาเลยในแผงอะก็ไม่ได้ดูแล้วก็มานับ ใช้คำว่ารวบเลยเหรอคะ ยังไงคะมันมันในแผงมันมีสภาพเป็นไงทำไมเราใช้คำว่ารวบคะ ก็มันมันก็มันก็เรียงวางๆอยู่อะมาถึง ก็รวบมาเลยแล้วก็เอามานับดูว่ามันมีเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้ดูตัวเลขด้วยตอนนั้นนะ อ่า
ก็คือซื้อเก้าแปดอย่างเดียว อ่าคือเก้าแปดที่เป็นชุดสองชุดสิบใบเนี่ยอันนี้ตั้งใจซื้อแหละเ ป็นตัวเลขที่หาเหรอคะ ใช่ครับ ซื้อครั้งที่แล้วซื้อเก้าแปด ก็จะตามอีกสักรอบ อ๋อ รอบนี้ย้ำอีกสักรอบต้องมาสินะอย่างนี้ใช่ไหมคะส่วนอันอื่นก็คือเราก็รวบคือบนบนแผงที่เหลือเนี่ยนะคะเขาเหลือไม่เยอะเหรอคะ ตอนที่เราซื้อ ก็ เหลือ ก็น่าจะเหลืออยู่ยี่สิบหกใบเพราะผมหยิบมาเอามาหมดเลยโอ้ เป็นไงไม่ได้รวยหรอก

คนแรกที่ซื้อคือใครคะ คุณคุณ คุณสิริจันทร์คุณสิริจันทร์ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเจอแวบแรกมาอะไรยังไงกันคะ ค่ะ สิริจันทร์คือนั่งดื่มกาแฟกันเนี่ยค่ะแล้ว ทีนี้เขาก็ปั่นจักรยานมาขายก็มาวางโต๊ะอย่างเงี้ย แล้ว ก็อ้าวทำไมลอตเตอรี่ทำไมกล่องลอตเตอรี่ทำไมมันเซียวอย่างนี้ก็ว่าอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไม่ได้ทักอะไรก็ว่าแล้วเปิดยังไงก็ว่าอย่างเงี้ยนะมันเหมือนเหมือนกล่องขนมเค้ก มัน มี ไม่เป็นแผงแอ่า อ่า ฮะ อ้าวมันไม่ได้มาเป็นแผงแบบ บบแบบ

อ้าวอ๋อเหรอคะ แล้วมาเป็นไงคะ ใช่ค่ะ
เหมือนกล่องขนมเค้กสูงประมาณแค่นี้ค่ะ ค่ะ

แค่เนี้ย แค่นี้อะแค่นี้อะ
แล้วเป็นโลหะหรือเป็นอะไรยังไงฮะ

เป็นกล่องขนมเหมือนกล่องขนมเค้กเลย
ทำไมมาแบบนั้นนะคะ ใช่
แล้วก็มีไอ้ เทปสีเขียวปิดข้างๆ อ๋อค่ะ
แล้วก็เขาก็เปิดปิดเหมือนล็อกไว้เหมือนเหมือน

อะไรลอตเตอรี่อะไรซิเซียวก็ว่าอย่างนี้ไง
ที่เขามานี่ดูทรงแล้วไม่ค่อยเหมือนคนขายลอตเตอรี่เหรอคะ?

คนขายลอตเตอรี่เขาก็สะพายมา
หยิบมาเป็นชุดก็ยายเขาก็ เอามาเช็คดูว่า
มีสอดไส้กันหรือเปล่าข้างในเหมือนกันไหม

ตรวจสอบแล้วไม่ใช่อยู่ดีแล้ว

พอเราเห็นกล่องเราเอกใจไหมคะ

เขาก็บอกว่ากันหมอกกันอะไรอย่างนี้
ทีนี้พอเห็นเข้าไปที่เราไปทักเขาว่าดูซี่เซียว
นี่คือสีของลอตเตอรี่เหรอคะ แล้วเขาว่ายังไงอะ ใช่
เขาก็เฉยแล้วคนที่นั่งอยู่ก็เฉยก็คือเหมือนกับ

นั่งอยู่กันหลายคนไหมคะเช้าวันนั้น
ก็คือ วกเวียนไปมาอยู่ เรื่อยๆ มี จะขี่ จักรยานมาวันนึงไม่รู้กี่เจ้า
มาเยอะมาเยอะใช่ไหมคะคือที่จำที่จำจำหน้าได้นี่กี่คนคะคนขาย
ลอตเตอรี่แถวบ้านเรา เอาเท่าที่เราคุ้นหน้า
เรามีมีคนที่จำหน้าได้แต่คนนี้ เคยซื้อประจำอ่า

คุยกันอยู่นานไหมคะกว่าจะเลือกเลขแล้ว

คุณเสนีตอนนั้นจังหวะนั้นอยู่ไหมคะ ไม่อยู่อะงั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอะ ไม่อยู่
เนี่ยเขาซื้อมาจากปรายศนีย์เป็นกล่อง
กล่องหนึ่งมีห้าร้อยใบสามหมื่นบาทอย่างเงี้ยนะ

บาทเขาก็ได้กำไรห้าบาท
ใครมาขายลอตเตอรี่ อย่าพูดว่ามาขายแปดสิบบาท
ไม่ได้ไม่ได้กำไรผ่านอะไรอีปัวอะไรนะ อ่าอีปัวซอก็

เขาบอกอย่าไปเชื่อแล้วพี่คนข้างก็บอก
นี่แหละผมถูกใจอย่างนี้แหละ ซื้อต้องช่วยสนับสนุนคนแบบนี้แหละ
อะไรอย่าง เงี้ย ไม่ได้ ซื้อ กอง เชียร์ค่ะ เออ แล้วพี่คนข้างๆซื้อไปกี่ใบคะ เอา ไม่ได้ซื้อโ ทษ ค่ะ

แต่จริงเท่าที่ดูคือชอบใจที่ขายแปดสิบบาทนะเนี่ย ใช่

ที่นี่เขาซื้อห้าใบเขาบอกสี่ร้อย

ใบห้าร้อยนะ เลยเขาบอกว่าถ้าใบเดียวสองใบเนี่ยเขาขายใบละร้อย
ฉันตอบบอกว่าสองใบอะร้อยหกสิบได้ไหมใบละแปดสิบเขาก็ให้อะ
แล้วเขาก็ให้ยก แล้วก็เอามาสองใบ
คือมันก็มาอยู่ที่ใบละแปดสิบอยู่ดี คือเขาจะตั้งราคาไหน ใช่
ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายมันอยู่ที่เราซื้อได้ใบละแปดสิบอยู่ดีใช่ไหม

ก็ไม่เคยเลยเหมือนกัน นี่คุณดูติดใจใบละแปดสิบตั้งแต่ต้นรายการ
จริง ไม่เคยต่อได้สักครั้งเลยที่ไหนก็ไม่ได้
แต่ เพราะเขานี่ได้ เลย อุ้ยไม่หรอกค่ะไม่หรอก ค่ะคงมีแหละค่ะคงมีแหละค่ะ
เอาเรากลับมาที่เราเนาะ เดี๋ยวเรื่องใบละแปดสิบเดี๋ยวให้รัฐบาลเขาจัดการ
ซื้อห้าใบค่ะ ชุดชุดค่ะ ห้าใบเป็นชุดไหมคะ ชุด
แบบชุดแบบห้าใบเลยใช่ไหมไม่ได้แบ่งเหมือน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

มาแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ

แต่ว่าที่เยอะสุดก็คือคุณสนทิ

ไอ้จังหวะตอนคุยกันเนี่ยเราเอกใจไหม

เขารู้หรือเขาไม่รู้นะ

นึกออกไหมคะเขาน่าจะรู้หรือเขาไม่น่าจะรู้ว่ามันปลอม
เขาน่าจะรู้ คิดว่าน่าจะรู้นะ ทำไมเราสังเกตจากอะไรคะ
ของมันไม่เหมือนเขาอย่างใบอย่างเอานั่นสกรีนข้างหน้าเนี่ย
ถามบอกว่าทำไมต้องต้องเอากระดาษไอ้นั้นสกรีน
เขาบอกว่ากันน้ำค้างอะไรอย่างเงี้ย กันหมอกอะไรอย่างเงี้ย กันน้ำค้าง
ไอ้ที่ไว้ในห่อพลาสติกใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ กับพลาสติก เทินชั้นหุ้ม พลาสติกชั้นหนึ่งแล้วมันมีพลาสติกคลุมอีก ชั้นหนึ่ง

เขาก็ผิดสังเกตตอนนั้นเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องใช้
ถามเขานะเขาบอกกลัวหมอกเปียก
แต่จริงแล้วไอ้เจ้าตัวลอตเตอรี่เนี่ย มันก็อยู่ในถุงอยู่แล้วค่ะ
ก็อยู่ในพลาสติกอยู่แล้ว แล้วก็มีพลาสติกคลุมกล่องใช่ไหมคะไม่ใช่คลุมเฉพาะลอตเตอรี่คือคลุมกล่องที่ ใช่

ทำไมถึงสงสัยก็อาจจะฟังขึ้นนะ
มาสงสัยตอนหลังเนี่ย
มาสงสัยตอนหลัง หมอกด้วยเหรอ ก็ใช่ไง ก็ยังหน้าหนาวอยู่ละมั้ง
แต่ถามถามหมดน่ะซื้อมาจากไหนอะไรแล้วเขาดูเป็นคน
เขาเรียกอะไรอัธยาศัยดีพูดก็คุยถาม ไม่หลอกเลยปกติเลย
ไม่พูดไม่สะดุดเลย ไม่ไม่มีท่าทางโกงเลยแหละ ไม่สะดุดเลยด้วยเอ้า
คนไทยไหมคนไทยไหม ก็พูดแบบ อีสานหน่อยๆอะแต่ก็ไม่มาก
ค่ะเป็นคนคุยเก่ง ส่วนใหญ่ใครเป็นคนคุยกับเขาคะ คุยเก่ง ถามเขาทุกอย่าง
ถามเองเลยถามว่าซื้อมาจากไหนเอามาจากไหนถามเขาก็บอกซื้อมาจากไปรษณีย์ซื้อเท่าไรสามหมื่นเขาว่างั้น แล้วเท่าที่จำได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อยากรู้ว่าซักกันแค่ไหนก่อนซื้อ ขายได้กำไรเท่าไหร่
ถาม เขาขายนานแล้วค่ะ ขายนานยังเขาขายนานยังคะ
เขาบอกเขาไปขายทั่วหมดอะแล้วถามว่าจะกลับไปไหน
เขาบอกกลับคลองสองเขาบอกเขาอยู่คลองสอง

แล้วถามเขาไหมคะเอ๊ะทำไมไม่เห็นมาเลย

แต่เขาลาท่านเขาก็ไม่นิ่งนะเวลาถามอะไรอย่างนี้
เขาเป็นคนรบร้าวเราไหมคะว่าแบบ
ไม่เลย ไม่ เขาไม่ยุด้วยนะ เหลือแค่นี้เองครับโดยเฉพาะคุณสนธิอะ เหลือแค่นี้เองครับเอาไปหมด ผมแวบออกมาออกจากบ้านมาแวบเดียวเองเนี่ยก็เห็นมันเลขเก้าแปดอะ แล้วเขา

แปดสิบเนี่ยแหละแต่ฉันนี่ถ้าไม่แปดสิบฉันก็ไม่เอา

เอ๊ะตกลงนี่เรามาประเด็นอะไรกันคะ

รณรงค์คือถ้าเป็นทนายรณรงค์อย่างสมมุติถ้าผู้เสียหายไปหานะคะ
บอกว่าจะเอาเรื่องเนี่ยต้องซักอะไรต่อซักแทนหน่อยสิ
ต้องรู้อะไรต่อ คงถามแล้วว่าไอ้หน้าตาคนขายเป็นยังไงเป็นคนไทยไหม
แล้วก็เคยมาขายที่หมู่บ้านไหม แล้วก็แถวบ้านเนี่ย ไม่เคย
พอไปแจ้งความตำรวจมาเก็บกล้องเองหรือว่าชาวบ้านต้องหาไปให้
อะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถจะตามตัวได้ไหม

ก็ต้องแวะกินข้าวแวะอะไรบ้างนะ

ได้ถามได้ถามเพื่อนเพื่อนบ้านในระแวกนั้นไหมคะว่า
บ้านก่อนเราก่อนที่เขาจะมาถึงบ้านเราเนี่ยนะคะ

ไม่มีเนอะเขาก็ถือว่าไม่มี
ผมว่าน่าจะมีนะเพราะว่ามันเหลือน้อยมาถึงเรา
มันน่าจะเขาขายมาน่าจะขายมา พอประมาณแล้วล่ะเหลือมาเท่าไหร่ละสามสามสิบสาม

อาจจะเป็นข้างเคียงชุมชนข้างเคียงก็ได้
ใช่อาจจะเป็นหมู่บ้านอื่นที่โดน

ทีนี้ค่ะคือจังหวะที่พอซื้อไปแล้ว
ไปเอกใจตอนไหนถึงแบบเฮ้ย

ซื้อประมาณประมาณแปดโมงวันที่ยี่สิบเจ็ด
ลูกชายเขาไปอยู่ตะคีแล้วเขากลับมาซื้อของ ค่ะ
แล้วเขากลับมาบ้านเขาก็มากินข้าวเขาบอกว่า
แม่ซื้อหวยเก้าห้านะสองใบหน่อยว่างั้น

แม่ซื้อหวยปลอมมาทำไมเขาถามอย่างนั้น

พอส่งปั๊บเลยพูดสวนเดี๋ยวนั้นเลยไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรเลย

ถามเขาก็บอกเขารู้ว่าหวยปลอมเขาว่างั้นอะ
เขาจากอะไรคะเขาดูหรือเขาสัม

ขออภัยไม่เชี่ยวชาญ

เพราะว่าที่นี่ก็สายแข็งซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันค่ะ

แล้วเขาบอกตัวท้ายจางตัวเลขอะ

มันจะจาง มันสีไม่สม่ำเสมอ

ใช่ลูกชายบอกแม่ไม่ใช่ปลอม

มันอยู่ในถุงมันจะดูยากครับ

มันก็แลดูจางเหมือนกันนะคะ ไหม

เข้มกว่า แล้วตัว อะ

คือว่าดูตัวท้ายมันจาง

อันล่างนะคะคุณผู้ชมอันล่างที่เป็นของปลอม
ดูตัวท้ายดูสีมันจาง

บอกเข้ามาขายหน้าบ้านแล้วก็ว่าซื้อเยอะไหม
บอกพี่จันก็ซื้อพี่ยันก็ซื้อ

เขานึกว่าเราโดนคนเดียวไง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
สติก ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ เอาละเข้าใจกันเข้าใจกัน เดี๋ยวช่วงหน้าถูให้ดูเลยค่ะ สักครู่ค่ะ ใช่ ใช่ แปดสิบบาทไง
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้คุณเสนีได้สละงวดเดียวกัน แต่ว่าเป็นของจริง
มาให้เปรียบเทียบดูนะคะคือจริงแล้วถ้าดูดูที่หมึกของตัวเลข
ก็คล้ายกันเนอะ มันเหมือนมันเหมือนนะนะฮะ
คือมันดูผ่านมันดูไม่ดูสังเกตไม่ออกนะคะถ้าดูจากหมึกตัวเลข
แต่ว่าลูกชายคุณซ่อนกลิ่นดูออกอะ ดูแป๊บเดียวแค่เอาไปจับไปดูก็แม่วอมเลย อ่า
แต่ว่าตอนนั้นที่ให้ลูกชายไปเนี่ยนะคะเอาออกจากพลาสติกแล้ว
เอาออก อ่าเพราะว่าแบ่งคนละใบคุณแม่กับคุณลูกใช่ไหมคะ ใบนี้
ทีนี้ ตัวสีอันล่างนะคะของคุณเสนีที่ว่าเป็นของจริงนะคะ
อันบนที่แบบดูจางจางที่ลูกชายบอกแล้วก็
มัน เมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้ เขา เขาไม่หยดน้ำไม่อะไรทั้งสิ้น
อ่ารู้เลยทีนี้คุณเมื่อสักครู่นี้ตอนโฆษณาเนี่ยนะคะ

หมึกไอ้ตัวสีส้มเนี่ยถ้าดูจากด้านหลังอะ
หึกไอ้ของปลอมเนี่ยมันเยิ้มทะลุ
เยิ้มทะลุกระดาษไปด้านหลังนะ

คือคำว่าเยิ้มเนี่ยคือแปลว่ามันมันไม่ใช่เห็นแค่ลางนะคุณผู้ชมความ
คุณซ่อนกลิ่นคือว่าเหมือนหมึกมันเยิ้มมันซึม

เขาบังกันอย่างนี้ค่ะเนี่ยค่ะ

แต่ว่ามันพอมองเห็นว่าเป็นสีส้มเหมือนกัน

เอ๊ะคุณเจนีเรียนถูของคุณได้ไหม

นั่นแน่มั่นใจมากแปลว่าลองแล้ว

อันนี้คือใบที่น้องนักข่าวตอนไปทำข่าวมา

ละลายแบบนี้แหละเนี่ยอย่างนี้นะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเอาน้ำถูทั้งของคุณเสนีด้วย
แล้วก็ถูของปลอมอีกใบด้วยนะคะ

ไม่ได้ว่าโอ้โหตัวเองนั่นเขาจะได้ไม่โดนอีก
โอ้โหง่ายมากเลย ออกไหมออกไหม
ไม่เหลือมั้งคะ ไม่เหลือแล้วค่ะทนายรณรงค์เนี่ยก็แบบก็ง่ายก็ก็ถูก็ง่ายๆแหละ
แห้งครับเดี๋ยวมัน เดี๋ยวก็แห้ง อะพี่ปล่อยไว้ ฮะ ไม่ออก ไม่ออกนี่นะ ไม่ค่ะ เออไม่ออกจริงๆด้วย
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวรอมันแห้งเราจะได้เห็นกัน

แล้วคุณเสรีมาอยู่ในเรื่องนี้ยังไงคะอีท่า

ก็กลับบ้านพอดีเลิกงานครับเรา

ก็มีน้าจันมีพระกลิ่นนะครับ

ปกติเราเคยเห็นแบบว่ามีการตัดต่อมีการอะไรอย่างนี้

แต่ว่าพอส่องดูลายน้ำไม่เห็น
ทีนี้เราก็มาดูความคมชัดของตัวอักษรตัวสีอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็ ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กองสลากด้วยว่า
ถ้าเป็นของจริงโดนน้ำสีจะไม่ละลาย

แต่จริงมันหยดมันก็จะกระจายอยู่แล้วครับ

ก็มาช่วยกันตรวจสอบช่วยกันเช็คดูเบื้องต้น
แล้วก็บอกไปแจ้งความเถอะเดี๋ยวจะลุกลามไปกัน
ใหญ่เพราะว่าไม่รู้ว่าอีกเนี่ยเขาไปขายอีกกี่หมู่บ้านกี่คนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยบอกให้ให้ไปแจ้งความ ใช่ เขาบอกหวยหมดยังเขาบอกยังไม่หมด ยังอยู่ ไม่หมด
นะหวยยังอยู่ เขาไม่ขายเขาขายแค่นั้นเขาไปขายที่อื่น ใช่ครับอ้าวแต่ตอนนั้นที่ คุณสน
จริง โอ้โหถ้าเขามีมากกว่านี้นี่คุณสนธิก็เหมานะ เพราะอะไรคะ
เขาไม่เอาออก เออจะบอกว่าเดี๋ยวนะ อันนี้ค่ะคุณผู้ชมจริงๆมันมันเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะนะคะ
อันนี้ใบล่างนะคะที่ว่าเป็นของปลอมนะคะก็จะเห็นว่า เหมือนมันจางอยู่แล้วแหละเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ คุณเสนีส่วนของคุณเสนีแค่เปียก แค่เปียก
เมื่อกี้พี่ขวัญเอาถูด้วยนะคะตอนคุณเสนีทดสอบแค่หยดใช่ไหม
ถ้าถูกก็ยังขึ้นรางวัลได้อยู่ครับเพราะว่าไม่เสียหาย
อ่าค่ะอย่าลืมกันเนอะ
เนี่ยค่ะมันก็จะเห็นแล้วก็เนี่ยยังเห็นน้ำหมึกที่มันแบบมันถูออกมาแล้วมันยังอยู่ที่โต๊ะอยู่เลยนะ
คุณผู้ชมสำหรับของปลอมเนี่ยมันก็จะเยอะมันง่ายมากเลยแหละก็เหมือนแบบกระดาษ
กระดาษที่ออกจากปรินเตอร์นะคะเครื่องเครื่องพิมพ์แล้วก็โดนน้ำก็จะเป็นแบบนี้
ทีนี้ตอนที่คุณเสนีมาตรวจสอบก็คือทำตามลำดับตามที่สำนักงานสลากได้บอกเอาไว้ในเว็บไซต์

พอดีผมสแกนขึ้นมาปุ๊บผมก็ไปให้คนรู้จักอยู่ในหมู่บ้านก็สแกนก็ขึ้นเหมือนกัน
เขายังว่าทำไมเลขมันขึ้นตรงอย่างสี่เก้าเก้า หกเก้าห้าอย่างเงี้ยมันขึ้นมาเลขแบบนี้อย่างเงี้ยครับ
แต่คราวนี้ก็เป็นเลขชุดเลขอะไรของเขาไปก็ขึ้นก็เลย เอ๊ะมันก็วิธีการปลอมแปลงครับปลอมยังไงอะไรเงี้ย
ผมเองก็เลยขอเก็บไว้ไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งก็คือไปให้คุณวิชัยเป็นขายสลากกินแบ่งที่ศูนย์ราชการ
บอกว่าเฮียช่วยดูให้หน่อยว่าของปลอมไหม เฮียก็แบบดูดู
เฮียก็บอกไม่เจอตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยเจอของปลอมเฮียก็ดูดูใหญ่อะไรเงี้ยก็บอก

เขาบอกเขาดูเวลา ให้เฮียวิชัยดูให้อะเราไม่เชี่ยวชาญแต่แต่
ใช่ครับคือเฮียเขาส่องก่อนเลย
เขาบอกว่าลำดับแรกเนี่ยคือลายน้ำปลอมยากมาก
แล้วก็ค่อยมาดูความคมชัดของสีของเนื้อกระดาษ
นะครับนั่นก็คือสิ่งที่สิ่งที่เขาเช็ค

คุณคุณเสนีตอนที่เอาไปให้เฮียวิชัย

แล้วเอิ้นเฮียขายอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมคะ

คนขี่จักรยานไม่มาขายสักคนเดียว อืม อืม

ก็นี่ไงเราถึงไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวรู้ไหม เขารู้หรือเปล่านี่

แต่เดี๋ยวเอาขั้นตอนนี้ก่อนตอนไปถึงเฮียวิชัยเนี่ย
เฮียจับกระดาษเนี่ยเฮียรู้เลยไหม

จับเสร็จเฮียส่องดูลายน้ำก่อนครับ

ใช่ไหมคะของจริงมี

ไม่มีไม่ใช่แค่ว่ามีแต่จางใช่ไหมไม่มี

ดูความคมชัดของสีของ ตัวอักษรนะครับ อ่า

เฮียก็บอกว่าในแผงของเฮียเนี่ยคือเขาเทียบกันดู
ก็คือแบบยังไงก็ปลอมแน่นอน
ปลอมแน่แล้วเฮียเฮียดูแค่นี้เองเหรอ?
ใช่ครับเพราะเฮียเองแกขายด้วยแล้วก็รับขึ้นรางวัลด้วย
เขาจะมีการตรวจสอบ อ่าอยู่แล้วอยู่แล้ว ครับ อ๋ อ

ทีนี้ผมก็เลยมั่นใจว่าทั้งหมดเนี่ย

เราหันไปยิ้มหวานให้คุณสนทิยี่สิบหกใบ

เอาลอตเตอรี่มาดูเลย เป็นไง
เป็นไงคะจังหวะ
ใจนั่นผม ว่าน่าจะมีจริงบ้างอะ คิดว่า
แต่ว่าแต่ว่า ถ้าในใจ นะไม่หรอก แล้วลุงหยดทุกใบเลยไหมครับ

ก็มีมีจุด สังเกต อีกชุดอีกจุดหนึ่งครับก็คือถ้าเป็นหวยชุดนะครับยัง ไงต่อค่ะ
เลขชุด จะไม่ซ้ำกัน สังเกตจะมีเลข ศูนย์ห้า จะเป็น ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์
มันจะเริ่มต้นจาก ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้าเก้า ใช่คราวนี้มันเป็น ใช่ใช่
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้า อ่า เห็นไหมครับ เลข ชุดเลขชุด อ๋ อ ได้ ดูไหมตอนซื้อ ศูนย์ห้าศูนย์ อ๋ออ๋อ เลข ชุดอ่า ค่ะค่ะ ไม่ได้ดู
ใช่ครับเนี่ยศูนย์ห้าห้าใบเลยของของน้าจันเนี่ยนะครับ อ๋อ
ป๊าดมาได้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะเลขชุดคือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเลขเลขชุดที่เป็นอ่าศูนย์ห้าเนี่ยครับ จ้ะนี่เนาะ นี่คือศูนย์ห้าต้องไม่มีสองใบ
ใช่ครับ อ่าทั่วประเทศใช่ไหมความหมายคือทั่วประเทศ
อันนี้มีทุกใบเลย ฮะ มีทุกใบ มีทุกใบ ปกติมันจะน่าจะรันจากศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเลยเนี่ยผม
แต่ว่าคือจะไม่ซ้ำกันแน่นอนจะเป็นแบบศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สิบ ไปอย่างนี้ครับ
คือเราต้องฟังเขาอย่างเดียวอันนี้ก็ ไม่ ไม่สำคัญ มันรัน
มันรันตามตามตามเลข เล่มเลขเล่ม
ใช่ครับ แต่นี่มาอยู่ที่ คุณสิริจันทร์ เป็นเซตใช่ไหมความหมาย
เลขชุดแล้วไงต่อ ก็คือจบที่แค่นี้หรือว่าหรือว่าต้องตรวจสอบอันไหนต่อ

จริงก็ตรวจสอบแค่นี้ก็ชัดแล้วครับ
แล้วเราต้องโทรไปสำนักงานสลากไหมคะ?
พอดีโทรไปก็คือเขาก็บอกผมก็เล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าก็คือสิ่งที่แบบรู้ว่ามันค่อนข้างปลอมก็คือเรื่องของการหยดน้ำนี่แหละครับ
ดน้ำแล้วลงกระดาษปุ๊บถ้าสีแบบละลายหรือติดมาอย่างนี้
คือปลอมเพราะว่าอาจจะเหมือนธนบัตรฉบับจริงนะครับ
แล้วก็กันน้ำได้กันน้ำได้ถือว่ากันน้ำได้เลย

ทีนี้มาที่คุณสนทิยังไงคะระบายให้ฟังหน่อย
มันอัดอั้นตันใจ
ของเราเนี่ยไม่มีเลยที่จริง
ไม่มีเลย ใช่ ไม่มีเลยสักใบ
ไม่แทรกมาให้เลยสักใบ ไม่มีเลยครับ
แต่อย่างที่ทนายรณรงค์ถามคือไม่ได้ลองทุกใบใช่ไหมคะ

เลขเหมือนกันเป๊ะห้าใบไหมไอ้ชุดหนึ่งอะ ชุดชุดน่ะเหมือนกัน
เลขชุดเลขชุด เลขชุดเหมือนกัน
มันเหมือนสิบใบเขาแยกเป็นสองชุดน่ะมันเหมือนกันครับ
ใบเนี่ยเลขเรียงตัวเดียวกันหมดเลย หมดเลย

ที่เอกถามค่ะทนายเอกถามก็คือเลขชุด แต่แต่เพียงแต่ผมซื้ออะ
ผมไม่ได้ดูผมดูแต่เลขท้ายอย่างเดียว
ไม่แปลกไม่แปลกคืออยู่ดีเราไม่นึกว่าอยู่ดีเราจะได้
ลอตเตอรี่ปลอมใช่ไหม เข้าใจเข้าใจ ใช่ครับ

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอาไปส่งกองสลากหมดแล้วครับของผม

ให้ติ๊บด้วย ให้ไปเต็มทวนๆไปเลยเอาไปร้อยหนึ่ง ให้ติ๊บด้วย
สองพันหนึ่งเลย เอาไปเลยว่างั้น

เดี๋ยวนะตอนนี้เนี่ยนะคะจริงข่าวนี้เนี่ยยังไม่ใช่แบบข่าวแบบใหญ่นะ
แต่นี่มันสำคัญมากเลยนะครับ แต่กำลังจะบอกว่าพอเป็นข่าวที่คนช่วยช่วยกันบอกต่อแล้วเนี่ย
เราอาจจะได้รู้ว่าตกลงแล้วคนขายอะโดนหลอกมาอีกทีหรือคนขายอะตั้งใจ อยากรู้ตรงนั้น
นั่นเองว่าคนขายรู้ไหม หรือโดนเขาหลอกมา ถ้าเขาเขาไม่รู้ถ้าคนขายขายอยู่ให้ไป
เขารู้ให้เขาพบเจ้าหน้าที่ แหมคนขายหวยอะนะขายทุกงวดขายทุกวัน
ทำไมจะไม่รู้ว่าหวยตัวเองในแผงปลอมไม่ปลอม ถ้าไม่รู้ว่าหวยตัวเองปลอมไม่ปลอม
ก็ไม่ควรมาขายหวย อ๋อนี่คุณมีความอินในเรื่องนี้มาก เดี๋ยวดิฉันพักสักครู่ช่วงหน้า
ทนายรณรงค์จะจัดรายการต่อให้สักครู่ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะคือจนถึงตอนนี้ก็ยัง ยังยังไม่มีเบาะแสว่าคนขายคนนั้นอยู่ไหน

อยู่คลองเดียวกับเราหรือเปล่าที่ปฐุมใช่ไหมคะคือไม่ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมคะตอนนี้

ตำรวจเราแจ้งสพคลองหลวงพื้นที่นะคะสพคลองหลวง

แล้วมีคนอื่นมาแจ้งที่สพเดียวกันบ้างไหมคะ

ในเอาเฉพาะตรงตรงกลุ่มเราเนี่ยนะคะเราซื้อไปทั้งหมด
สามท่านใช่ไหมคะใช่ค่ะก็คือสามท่านที่มาแล้วก็อีกหนึ่ง
ท่านข้างหลังเป็นผู้นำไปตรวจให้ นำไปตรวจแผง ใช่ครับ
ในศูนย์ราชการให้ทนายรณรงค์เชิญสักถามค่ะ ผมว่าคงตามตัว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
เดียวกันนะ เขาก็กลัว จะโกหกกันสิ อ๋อ หุยผมเคยเจอ เขาอาจจะ อาจจะแบบมาตรงจุดนี้แล้วก็
ย้ายโซนไปเรื่อย กลัวคนซื้อหวยรู้ว่าโดนหลอกเพราะว่ามัน
แค้นนะโดนอย่างเงี้ย อ๋อเอ๊ะเวลาเวลาเราบอกว่าคลองสองเนี่ยเวลาบอกคลองสอง
คลองสองกินพื้นที่เยอะไหมคะคือแบบถ้าไปถาม ยาวครับ คลองสองนี่มันมีลำลูกกา แล้ว ยาวครับ
ก็ธัญญะ คลองหลวง คลองหลวง คือไม่ต้องไปตามเองให้ตำรวจเขาตามเถอะอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่า
หรือว่าถ้าคนขายเป็นคนที่ถูกหลอกให้เอาอันนี้มาขายอีกที
แบบไม่รู้จริงว่ามันปลอมรีบไปสพคลองหลวง มันจะเป็น
ไปได้หรือจะไม่รู้ว่ามาขายหวยปลอม มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนที่ นี่
มันขายหวยทุกวันนะนะอยู่กับหวยตลอดอยู่เป็นแผงอย่างเงี้ยมัน
จะไม่เช็คมันจะไม่ดูเลยเหรอว่าหวยตัวเองได้มาปลอมไม่ปลอม
ก่อนจะเอาไปขายให้ลูกค้ามันต้องรู้อยู่แล้ว ยังไงมันก็ต้อง อืม
รู้ว่าเป็นหวยปลอมพอกำไรมันเยอะ เนี่ยคนจะทำคดีนะคน
จะทำคดี เพราะงั้นเนี่ยมันกระทบมากตอนนี้ผมก็ยังไม่กล้า
ซื้อหวยแถวปฐุมแล้วเนี่ยตอนนี้ชักเริ่มกลัวแล้ว เอ๊ะเขาโทษนะ
จำไม่ได้เราเล่ากันไปหรือยังว่าเขาบอกเราไหมว่าเขาขายมา
บาทได้กำไรไหมเขาบอกได้เก้าพันต่องวด เขาบอกได้ตั้งเก้าพัน อ๋อ อุ้ยเก้าพัน
เอาไปไว้ที่ เจ้าหน้าที่ที่โรงพักคลองหลวงครับ เออเรียนถามนิด
ตำรวจเห็นมาปั๊บตำรวจรู้เลยไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันครับ
จากอีกเลย ไม่รู้ ใช่ครับเออตำรวจใช่ไหมคือ
ตอนนี้ในในวงพวกเราน่าจะเป็นคุณเสนียเชี่ยวชาญสุดแล้วตอนนี้

เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอดำเนินคดีก็ต้องมาตามหาคนขายหวยต่ออีกว่าใครมาหลอกเรา
งวดนี้เขาขายที่นี่งวดหน้าเขาไปขายที่อื่นก็ได้

ขายลอตเตอรี่ปลอมเนี่ยโทษมันหนักมากไหมค
ตเตอรี่เนี่ยมันเป็นเอกสารสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ
เพราะงั้นโทษมันโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

ก็โดนช่อกงแต่ว่าแต่ว่าเราเอาไปใช้ไง
พอเราเอาไปใช้เราก็มีความผิดฐานใช้เอกสารปลอม
แม้ว่าเรา ไม่ได้เป็นคน ปลอมเราก็ โดน เรา ก็โดนใ ช่ไหมคะ

ใครจะไปจ่ายเงินเต็มแล้วเอาของปลอมมาคะ
ต้องพิสูจน์มาสิว่าคุณไปซื้อมาจากแผงไหน

ที่ยังไม่รู้เนี่ยถ้าเกิดถูกมาทำไงครับ

เทียบแบบงวดเดียวกันเนี่ยเรียนเทียบจากของคุณเสนีนะ
แต่คุณเสนีไม่ได้ซื้อแผงแถวบ้านเนาะใช่ไหมคะ
คือสีสีกระดาษมันมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ?
มันจะอมเหลืองหน่อยใช่ไหมคะ
ด้านขวามือเนี่ยนะคะเนี่ยที่เห็นเป็นหมึกจาง
มันจะกระดาษมันจะสีอมเหลืองกว่านิดนึงใช่ไหมคะ
อันนี้ดูสดใส ดูสดใสมีราศีคล้ายจะถูกรางวัล
แล้วก็ในส่วนของหมึกพิมพ์จริงมันเอาจริงนะคะ
คือถ้าเราไม่ได้ตั้งใจดูมันมองผ่านมันไม่รู้หรอก
ใช่ครับ ไม่รู้ครับ ใช่ไหม
ถ้ารู้ผมผมผมก็ไม่ซื้อครับ
ถ้ารู้ใครจะไปซื้อ เอาไปให้ที่ร้านขาย

เขามีอะไรก็ไม่รู้เล็กๆส่องดู

ปลอมแน่นอนทีนี้นอกเหนือจากเนื้อกระดาษที่ดูไม่รู้แล้วเนี่ย
ห่อพลาสติกด้วยเอ๊ะตามปกติแล้วเนี่ยนะคะ

เวลาเขาเย็บเป็นชุดเนี่ยเขาเย็บแล้วห่อในพลาสติกด้วยไหม

ใช่เขาก็ใส่เย็บ เป็น ใส่ถุง พลาสติก

ใบเขาก็แนะนั่นเขาก็ใส่ซองเหมือนกันหมด
ก็คือแบบเย็บกันไว้ให้เลย
เชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่ไปซื้อแล้วก็แบบ
พี่ขอลองหยดดูก่อนได้ไหมว่ามันปลอมเปล่า
ผมว่าก็คงยาก มันก็ยากอะนะ
แต่ตอนนี้ เป็นข่าว เป็นข่าวแล้วต้องรอบคอบแล้วล่ะ ขอหยด ขอหยดดูได้ไหม
ผมว่าหลายคนคงต้องรอบคอบซื้อ
ทีนี้ในส่วนของราคาเนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นน้องโปรดิวเซอร์บอกว่า
ที่บอกว่าคือจริงเอกใจตั้งแต่ใบละแปดสิบ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่มีใครขายแปดสิบมี
แต่ที่เอกใจคือพอเป็นชุด
เป็นชุดแล้วมันตกใบละแปดสิบมัน

แบบวืดมายี่สิบหกใบ ใช่ไหมชุดละห้า สอง คะ อืม ก็มันมันแปด สิบ นะครับ อะ กะจะซื้อสอง ใบเนี่ยแปดสิบก็ซื้อห้าใบไป เลยสี่ ร้อย อ่านะแต่ไม่ แปลกนะ ผมผม เคยซื้อเหมือนลุงนะเห็นแปดสิบผมเหมามาเยอะอยู่ อุ้ยเพราะไม่
เต็มที่ห้าใบในงวดหนึ่งแต่
แต่งวดนี้เห็นแปดสิบผมก็ หมด

เดี๋ยวนะคะคุณสนทิแล้วตอนที่แบบตอนที่ซื้อแบบเป็นปึกอะห้าใบห้าใบ
เนี่ยแล้วมันตกใบละแปดสิบไอ้ตัวที่เป็นชุดน่ะตอนนั้นเอกใจไหมว่า

เขาเล่าให้ฟังมันคุยกันก่อนเนอะ
ต่อไปเราไม่ต้องคุยได้ไหม

ผมคุยกับคนขายหวยลูกความผมขายหวยต้องเยอะแยะ
เขาบอกอุ้ยกำไรไม่ใช่ว่าเก้าหลักพันหรอก

แล้วเขาทำงานกันเดือนนึงก็ทำแค่สิบวันเอง

นี่อารมณ์ในรายการวันนี้เหมือนสภากาแฟที่ปฐุมธานีเลยนะคะ
เหมือนเช้าวันนั้นเหมือนเช้าวันที่สิบแปดเอ้ยยี่สิบเจ็ดเลยนะแปดโมง
เอางี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไหม
กรณีของคนถ้ามันมีคนที่เป็นเหยื่อในการซื้อจำนวนมาก
มันก็ต้องไปดูว่ามันมีความเสียหายแค่ไหน
แค่คนคนเดียวไหมมันสมมุตินะสมมุติถ้าตั้งใจขายของปลอมจริงนะ
มันแค่คนคนเดียวไหมหรือจริงเขามีเป็นเครือข่ายแล้ว
เขามีเครื่องตัดกระดาษตัดได้เนียนขนาดนี้
มันอาจจะเป็นองค์กรที่เขาขายโดยเฉพาะก็ได้
คือต้องวอนตำรวจหาให้เจอเรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก

คือองค์ความรู้เดียวกันกับที่ทำธนบัตรปลอมไหมคะ?
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าสามารถทำได้ขนาดนี้

ทีนี้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของการตามคดี

ก็เป็นของโรงพักคลองหลวงในพื้นที่ปฐุมธานีก่อนนะคะ
แล้วก็นะตอนนี้ยังไม่ได้มีใครไปแสดงตัวที่โรงพักคลองหลวงนะคะ
ก็อยากจะว่าใครที่ซื้อลอตเตอรี่ในย่านแถวแถวรังสิตน่ะ
ให้ลองเอาน้ำจุ่มดูซิว่ามันมัน นั่นไหมเบาไหม
นึกว่าจะบอกว่าให้มาแจ้งความด้วย กันอะ ลองก่อนลองแล้วก็ไปแจ้งความถ้ามันผิดนะครับ
ถ้าเกิดมันละลายเราก็ไปแจ้งความครับ
ถ้าใครยังไม่ได้เช็คถ้าดูข่าว
ถ้าคน ขายเขา ไม่รู้ เขาไม่รู้นะ ก็ ลองสักหน่อยเช็คสักหน่อย
ให้เขามาที่คลองหลวงเถอะมาว่าเขาไม่รู้เขาขายปลอมอะไรอย่างนี้
เชื่อว่ายังไงต้องรู้ รู้ชื่อเขาไหมคะ?

แต่จะถามว่า แต่คิดว่าตำรวจตามไม่ยาก
คิดว่าตำรวจตามไม่ยากยังไงก็ตามเดี๋ยวก็ตามเจอทั้งกวนอะ
ว่าเป็นยังไงบ้างแต่อยู่ที่ระยะเวลาเท่าไหร่
เขาจะทำไปเยอะมากกว่านี้ แล้วเราก็จะโดนกันอีก อืม
ถ้าเราไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแล้วถ้าถูกไปขึ้นเงินล่ะ

ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ไก่ แล้วอะ เข้าใจคืออันนี้เข้าใจในเรื่องของคดีนะคะ
แต่สมมุติเนี่ย ถ้าถ้าเก้าห้า หรือว่าเก้าแปดตั้งสิบใบของคุณสนธิถูกขึ้นมาเนี่ย
นี่เครื่องลงโต๊ะนะโอ้โหนี่มันลาบเราหายไปเลยนะ
ออกเก้าหรือเก้าแปดหรือว่าตัวอื่นที่ซื้อไปใช่ไหมคะ?

อย่างน้อยเจอคนขายลุงจะได้เอาเงินคืน สองพัน กว่าบาทอะ

กลัวจะไม่ได้คืน ใช่ใช่ อย่ากลัวไม่ได้คืนให้กลัวไม่ได้ตัวก่อน คุณผู้ชมคะในส่วนของข่าวนี้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวในไทยรัฐนิวส์โชว์เองก็ จะจะอธิบายให้ฟังละเอียดเหมือนกันนะคะ
ว่าในพื้นที่มันมีอะไรน่าสงสัยอย่างไรหรือเปล่านะคะ
เราให้นักข่าวมากี่ใบคะทั้งหมด

ใช้ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบหก ยี่สิบหก

ขอนิดเดียวขอในส่วนของทนายเรียนเห็นเข้าใจเรื่องของโทษทางกฎหมาย
แล้วก็ถ้าสมมุติจะมีอาการเอาเรื่องเอาความกันนะคะ
คุณเสนีหลังจากที่ไปตรวจสอบกับเฮียที่เราซื้อประจำแล้ว
แล้วก็ได้ตรวจสอบกับหน่วยงานต่างแล้วเนี่ยคือเขาแนะนำไหมว่า
ควรจะต้องไปแจ้งที่สำนักงานสลากเลยด้วยไหม
หรือนอกเหนือจากที่โรงพักต้องทำอะไรอีก
ก็ก็จริงก็คือเบื้องต้นก็ไปแจ้งความที่ที่โรงพักในพื้นที่ก่อนครับ
แล้วก็ถ้าเราสะดวกที่ไปกองสลากที่สนามบินน้ำ
แล้วก็ไปให้ตรวจสอบ ให้ทางกองสลากช่วยตรวจสอบให้อีกทีก็ได้ครับว่า
ตเตอรี่ที่เรามาเนี่ยมันปลอมไหมหรือว่ามันยังไงครับ
แต่ว่ากระบวนการของตำรวจเนี่ยก็คือก็ต้องหาคนร้ายที่ปลอมแปลงเอกสารนะครับ
แต่ว่ากระบวนการของกองสลากเข้าใจว่าก็พิสูจน์ว่าอันนี้มันคือของปลอม
ทีนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีมาตรการที่จะช่วยเหลือ
ยาวผู้เสียหายเบื้องต้นยังไงว่ารู้ว่าเป็นปลอมแล้ว
แล้วที่เขาเสียเงินไปล่ะเขาจะได้คืนไหมและได้คืนยังไงอย่างนี้ครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเพิ่มเติมที่โรงพักคลองหลวงที่ไปแจ้งนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าของคนที่เป็นคนขาย
ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเขาเองก็ถูกหลอกมาหรือเปล่าหรือ

คือทางคนที่ซื้อหวยอยากให้กองสลากเป็นเจ้าภาพในการไปแจ้งความร้องทุกข่าโทษ
เอาผิดคนที่ปลอมหวยมาขายใช่ไหม
เพราะว่าทางกองสลากเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานของรัฐแล้วเขายิ่งใหญ่
เขาสามารถขอให้ตำรวจช่วยตรวจสอบจะได้ไวขึ้น

เขาจะไปโดนได้อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ครับ
คุณอินขนาดนี้คุณซื้อไปกี่ใบปะเนี่ย
คือเดี๋ยวไว้ตามข่าวต่อนะคะ
เพราะว่าก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะคะ

รวมตัวกันที่สพคลองหลวงหรือว่าพื้นที่อื่นเนี่ย

ยังไงวันนี้ปลอบใจกันก่อนนะ
เผื่อออกเก้าแปดเก้าห้าอะไรเนี่ยนะคะ
ก็ไม่เป็นไรเนาะฟาดเคราะห์ ไม่เป็นไรนะคะ
เราจิตบริสุทธิ์ตั้งใจให้ทิพย์เขาด้วย

อีกสักครู่แท็นิวโชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ